นิยามของผู้หญิงที่ชื่อน้ำตาลชลิดา แต่ถ้า
เรียบง่ายแต่แพงค่ะ อื้อหือ
จากที่ได้รับตำแหน่งก็พร้อมทุกวัน
ค่ะพยายามที่จะฝึกฝนแล้วก็พัฒนาพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ
ตอนนี้หนูก็พร้อมที่จะ รับตำแหน่งนี้พร้อมที่จะไปประกวดแล้ว
หนูคิดว่าผู้หญิงคนนี้สามารถที่จะเป็นตัวแทน เป็นกระบอกเสียงให้กับ